ส่วนช่วงเช้ามืดวันนี้ใครที่ใช้บริการของธนาคารกสิกรไทย
อาจจะงงกันแล้วก็ตกตกใจนะคะว่าอ้าวทำไมอยู่เงินหายไปจากบัญชีได้นะคะ
เรื่องนี้คนเข้าไปร้องเรียนกันเยอะมากแล้วก็เรียกว่ามีคนแชร์ผ่านโลกออนไลน์เยอะเหมือนกันค่ะ
ล่าสุดธนาคารกสิกรไทยออกมาชี้แจงแล้วก็ยอมรับแล้วนะคะว่าเกิดการผิดพลาด
ของการรันระบบโปรแกรมขึ้นซึ่งก็กำลังที่จะเร่งแก้ไขอยู่ค่ะ
ธนาคารกสิกรไทยได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่มีผู้ใช้บริการบางราย
ถูกตัดเงินค่าธรรมเนียมออกจากบัญชีเงินฝากโดยไม่ได้รับแจ้งล่วงหน้า
โดยระบุว่าสาเหตุนั้นเกิดจากความผิดพลาดของระบบค่ะ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่รันโปรแกรมผิดพลาดทำให้ผู้ใช้บริการบางราย
ถูกตัดค่าธรรมเนียมรายปีก่อนกำหนด เป็นจำนวนตั้งแต่ สองร้อย บาท
บาทแล้วก็หกร้อยบาทตามค่าธรรมเนียมชิปการ์ด
ซึ่งทางธนาคารกำลังเร่งดำเนินการคืนเงินเข้าบัญชีภายในวันนี้ค่ะ
พร้อมกันนี้ก็ได้ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้บริการด้วย
สำหรับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ตลอดทั้งวันนี้เลย
ผู้คนในสังคมออนไลน์ก็พากันแชร์เรื่องราวร้องเรียน
กรณีที่มีเงินจำนวนนึงหายไปจากบัญชีเงินฝากธนาคารกสิกรไทย
ช่วงเวลาประมาณตีสองจนถึงตีสี่ของเช้าวันนี้
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่เงินหายไปจากบัญชีก็รู้สึกวิตกกังวลเพราะว่าไม่ทราบสาเหตุค่ะ
รวมถึงไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าจากทางธนาคารด้วย
โดยผู้ใช้บริการนับสิบรายก็เข้าไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่ก็พบว่าเงินหายไปจำนวน สองร้อยถึงหกร้อย บาท
แม้ว่าบางรายเพิ่งจะสมัครใช้บริการกับทางธนาคารได้ไม่ถึงเดือน
ก็ถูกหักด้วยเหมือนกันค่ะ